คุณผู้ชมครับมาดูเหตุในร้านอาหารนะครับ
เจ้าของร้านอาหารอินเดียในพัทยา
เปิดเผยภาพวงจรปิด
เอามาแฉเรื่องเกี่ยวกับลูกค้าเนี่ย
แอบถอนขนและมาใส่ในจานอาหาร
เพื่อจะหวังต่อรองที่จะได้กินฟรีนะครับ
ก็เลยเอาออกมาเตือนผู้ประกอบการให้ระวัง
ว่าจะถูกทำแบบนี้ทำให้ร้านเสื่อมเสียชื่อเสียง
จังหวะนี้ที่วงเหมือนกับเธอไปดึงขน
ขนอะไร ด้านล่างอะค่ะ เออเนี่ย

เธอยังไม่ได้ใส่ทันทีนะ เธอเธอ เออแล้วเอาวาง เอาวางก่อน ใช่ครับ เหมือนคุยกันก่อน ข้างๆจานก่อน
แต่ต้องบอกว่าเธอก็ทานข้าวอะไรไปเรื่อยนะกินเสร็จ
แล้วพอจังหวะช่วงจะเช็คบินเท่านั้นน่ะ ใช่นะครับเนี่ยวงจร
ปิดเป็นหลักฐานชัดเจนนะครับเผยพฤติกรรมลูกค้าสาวรายหนึ่งที่เข้ามารับประทานอาหาร โดยหลังจาก
ที่เธออิ่มแล้วนะฮะทานไม่หมดหรอกนะในจานของเธอนะฮะ
ก็ดูจากลักษณะการรวบช้อนอะไรไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นดึงอะไรบางอย่างจากด้านล่าง

คือเจ้าของร้านอาหารอินเดียในพัทยานะครับ
ซึ่งมีสมาชิกอยู่กว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน

เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารอินเดียเล็กในพัทยา
แล้วก็มีลูกค้าที่เข้ามารับประทานอาหาร
แอบหยิบเส้นขนของตัวเองใส่ลงไปในจานอาหาร
ก่อนจะทำทีต่อว่าทางร้านเพื่อขอต่อรองเรื่องของราคา

ขณะที่พนักงานของร้านเข้ามาคิดค่าอาหารนะครับ
ลูกค้าคนนี้ก็ได้พยายามชี้ให้ดูที่จานเนี่ย

คือมันมีในถ้วยนั้นด้วยคุณถ้วยแกงอันนั้น

คือเธอหยิบเอาไปใส่ในถ้วยแกงนั่นนะคะ

แล้วหลังจากนั้นก็เรียกพนักงานมาให้มาดู

เขาก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ
แล้วก็แจ้งผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารอื่น
ให้เฝ้าระวังแล้วก็สังเกตลูกค้ากลุ่มนี้ไว้นะฮะ

และอ้างว่ามีเส้นขนมีเศษอะไรในอาหาร

เพราะอาจจะทำให้ร้านของคุณเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะครับ